นี่คุณเกรสการเก้าก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
เพราะว่าวาเลนไทยปีนี้ไม่ไปไหนนะจ๊ะอยู่ทำงานจ้า

กับเกรสการเก้านักร้องสาวท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขายึดเพลงของพี่เปิ้ลไอรินเป็นคติประจำใจไปเลย
ขอรับงานแบบรัวไม่เว้นวันวาเลนไทยเลยนะจ๊ะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าคุยกับหวานใจและคุยกับแฟนเขานั่นแหละค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยอินกับเทศกาลแห่งความรักสักเท่าไหร่

ฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ผู้หญิงวันเกิดหนักมากเลย
ภาพนี้แหละวาเลนไทยปีนี้ไม่น่าจะได้เห็นกันนะคะ
เดี๋ยวไปฟังลีลาการขายขำของเกรสเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนิดนึงค่ะ
ฉันเพิ่งถามนะเมื่อคืนเลยว่า วาเลนไทน์ยังไงอะยังไงอะกินข้าวหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ฉันก็เลยเอ้าก็ใช่ก็ถูกก็คงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ปกติแหละค่ะคงไม่ได้มีอะไร
รับ รับอยู่แล้วสไตล์เรา
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม เขาก็ว่ากันไว้เพลงก็ดังอยู่

ให้มันเป็นวันแห่งความรักมันไม่ใช่ว่าจะต้องแบบอยู่ด้วยกันสองคนตลอดอะไรอย่างนี้

จะมาใหม่ เออ
วาเลนไทยก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันสองคนตลอด

นอกจากนี้ค่ะเธอยังเล่าย้อนไปถึงการรับงานร้องเพลงหลังจากเดบิวต์แล้วนะ

ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงสู้ชีวิตกับลมชั้นลูฟท็อปไปเลยค่ะ

กินลมไปด้วยกินผมไปด้วยเอาแม่ เออนะพี่พลอย
ร้องไปก็ต้องสะบัดผมไปด้วยเออ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งลมเยอะแบบนี้คุณผู้ชม

จะได้ไม่ต้องสู้กับลมแบบนี้อีกค่ะ
ส่วนเรื่องการรับงานกลางคืนค่ะ
หรือว่าร้องเพลงตามสถานบันเทิงเนี่ย
บอกว่าถ้าคิดจะรับต้องสแกนอย่างหนักเหมือนกัน

เคยเจอเรื่องไม่ปลอดภัยบนเวทีมาแล้ว
เกรทบอกว่าเธอเองก็เตรียมทางแก้ไขไว้แล้วนะ

ไปฟังคำตอบชีเกรซกันค่ะ
ลงคอร์สเทควันโดละลงคอร์สเทควันโดละ เราอาจจะไม่ได้ใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมาก

Feel นึงมันก็จะสนุกอีกแบบนึงอาจจะเป็นแบบเป็นตัวเราอะไรอย่าง
งานภายในก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้
เป็นแบบเป็นสองอย่างที่ความจริงแล้วเราก็ชอบ
เพียงแต่ว่าต้องดูเรื่องระยะเวลาแล้วก็ดีเทลอะไรต่างอะไรอย่างนี้
เรื่องเทควันโดแค่ไปฝึกสกิลเพิ่ม
เพราะว่ามารายการเราก็เตะขาสูงแบบ
อุ้ยนางเตะโชว์ตลอดอะ
อย่ามายุ่งกับชีเกรทหน้าเวทีถ้าน่ารักก็มาได้

แซ่บแบบนี้ตลอดไป